ส่วนเหตุสลดที่จะพาไปดูต่อไปนี้เกิดขึ้นที่อำเภอไทรโยคในจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
มีเด็กหญิงแล้วก็เด็กชายรวมสามคนเนี่ยนะคะแอบขึงลวดต่อกับไฟฟ้า
เพื่อที่จะทำเป็นลวดไฟฟ้าล้อมคอกวัวคือเลียนแบบแบบที่ผู้ใหญ่เขาทำกัน
สุดท้ายทั้งสามถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิพิทักการพยายามปั๊มหัวใจ
เพื่อช่วยชีวิตเด็กชายชัยอายุสิบเอ็ดปีเด็กหญิงปลาอายุสิบสองปี
และเด็กชายนนท์อายุ สิบสี่ ปี หลังประสบอุบัติเหตุถูกไฟฟ้าช็อตจนหมดสติ

หลังพยายามช่วยปั๊มหัวใจอยู่นาน
เจ้าหน้าที่ก็ได้นำร่างของเด็กทั้งสามคน

แต่เด็กทั้งสามคนก็เสียชีวิต
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
ในตะบนท่าเสาอำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี

เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าเด็กทั้งสามคน
น่าจะพยายามนำลวดไปขึงกับเสาริมรั้วบ้าน
เพื่อพยายามจะทำรั้วไฟฟ้าคอกวัวเรียนแบบผู้ใหญ่

กำลังช่วยกันต่อสายไฟเข้ากับลวด

แล้วน่าจะพลาดไปจับโดนเส้นลวด

ที่เด็กชายวัยสิบเอ็ดปีที่อยู่ในเหตุการณ์

แต่ก็ถูกไฟฟ้าช็อตจนเสียชีวิตทั้งสามรายในที่สุด
โดยสภาพศพของเด็กหญิงอายุ สิบสอง ปี

มีรอยไหม้ที่กลางฝ่ามือและที่ขาทั้งสองข้าง
ส่วนเด็กชายอายุ สิบเอ็ด ปีไม่มีรอยไหม้แต่อย่างใด
นายธนงศักดิ์พิมพิรัตน์อายุ สามสิบเก้า ปี
ญาติคนแรกที่มาเจอเด็กทั้งสามคนเล่าว่า
ตนเองขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วเห็นทั้งสามคนนอนพาดอยู่กับกระท่อม
และเส้นลวดที่ขึงรอบต้นลำไย

แต่เห็นสายไฟพาดอยู่จึงวิ่งไปถอดปลั๊กก่อน

ปรากฏว่าทั้งหมดไม่มีลมหายใจแล้ว
มาเศร้าต้นหนูแล้วมันก็พันมันเนี่ยแล้วก็สอนก็คือไอ้ผู้ชายตัวโตเข้าสุดแล้วนะพูดตรงล่านแล้วนะ มันอยู่นอกมันค้อมอยู่แบบคุกเข้าอะแล้วหัวมันทิ่มอยู่กับไอ้ตัวใหญ่อะแบบไม่ใส่เสื้อเราก็มองเห็นว่า ไอ้เด็กผู้หญิงอะน้องเป็นคนอะตัวมันโตอะมันมันนอนหันหัวอย่างเงี้ย
แล้วมันทับไอ้เด็กผู้ชายที่ว่าชื่อฟิล์มชื่อฟิล์มอยู่ข้างล่าง
ถ้ามือไอ้น้องไอ้ปลาล่านมันกำไอ้รวดไว้ไง
ลวดที่ว่าไอ้เนี่ยใต้ไฟเนี่ยที่มันดึงมาเกาะอย่างเงี้ย
พี่เข้าใจป่ะคือหมายความว่ามันมีไฟ
เลยมันก็โดนทั้งสามคนเลย
ด้านนางยุ้ยแม่ของเด็กชายวัยสิบสี่ปี

บอกว่าเสียใจมากที่ต้องสูญเสียลูกทั้งสองคน
เหมือนกับทั้งชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว

หมาเห่าทั้งคืนและมีเงาคนเดิน
ไม่รู้ว่าเป็นรางร้ายอะไรหรือเปล่า

ซึ่งที่ผ่านมาเด็กก็เล่นกันปกติ
ไม่เคยเล่นอะไรที่อันตรายแบบนี้

ได้รับศพกลับมาบำเพ็ญกุศลที่วัดผู้เตย
อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี

ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับครอบครัวไหน
อยากให้พ่อแม่ผู้ปกครองดูแลลูก

เพราะอาจจะเกิดเหตุซ้ำรอยแบบนี้ได้
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน